คุณผู้ชมครับช่วงข่าวสำคัญเช้าวันนี้นะครับ
ก็คือกรณีที่นายยกรัฐมนตรีนะครับ
ได้นำข้าราชการได้นำคณะรัฐมนตรี
แล้วก็คู่สมรสทำบุญตักบาทพระสงฆ์แปดสิบเก้ารูป
เนื่องในโอกาสครบรอบร้อยวันของการสวรรคต
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ดังนั้นนะครับตอนนี้เราจะไปติดตามบรรยากาศสด
รายงานจากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากธรรมเนียบรัฐบาลครับเชิญครับ
ซึ่งเช้าวันนี้นะคะนายกรัฐมนตรี
ก็ได้นำคณะรัฐมนตรีร่วมทำบุญตักบาท
เนื่องในพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล
สัตมวานหนึ่งร้อยวันค่ะ โดยในเวลาเจ็ดนาฬิกาค่ะ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยภรรยาค่ะ
ได้นำคณะรัฐมนตรีพร้อมด้วยคู่สมรสร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์
พระสงฆ์สิบรูปจากวัดพระอารามหลวงในกรุงเทพมหานครสิบวัดค่ะ
ที่ตึกสันติมัยตรีเนื่องในพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล
สัตมวันหนึ่งร้อยวันของการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ โดยหลังจากทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์เสร็จสิ้นนะคะ
นายกรัฐมนตรีได้นำคณะรัฐมนตรีทำบุญตักบาทพระสงฆ์แปดสิบเก้ารูป
พระที่บินทบาทก็มาจากวัดบวรราชวรวิหารค่ะที่บริเวณด้านหน้าตึกไทยคู่ฟ้า
พร้อมกันนี้ค่ะก็มีข้าราชการพนักงาน ของธรรมเนียบรัฐบาลแล้วก็สื่อมวลชนค่ะ
ได้ร่วมนำสิ่งของมาร่วมทำบุญตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยค่ะ
ซึ่งในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันนี้นะคะนายกรัฐมนตรีก็จะเดินทางเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการ พระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสัตมวานพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์ในพระบรมมหาราชวังค่ะ
ค่ะแล้วก็นี่ก็คือบรรยากาศในเช้านี้นะคะที่ข้าราชการทำเนียบรัฐบาลสื่อมวลชนแล้วก็นายกรัฐมนตรีนะคะ
ได้ร่วมใจกันทำบุญตักบาทเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงราชการที่เก้าค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ